ส่วนเรื่องการเดินทางเราต้องระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมครับ
มาดูตัวเลขกันหน่อยนะฮะสำหรับเจ็ดวันในช่วงการรณรงค์อันตรายช่วงสงกรานต์เนี่ยต้อง ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนกันนะครับ
วันนี้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือสปทแถลงสถิติอุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันระวังอันตรายในการเดินทางช่วงสงกรานต์นะครับ
คือเขาจะดูแลตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน ถ้าดูตัวเลขของวันที่สองนะครับ
ก็คือเมื่อวานนี้ศุกร์ที่ สิบสอง เมษายนนะครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ห้าร้อยหนึ่ง ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตห้าสิบเจ็ดศพบาดเจ็บห้าร้อยยี่สิบเอ็ดคนจากทั่วประเทศนะครับ
สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมนะฮะคือการดื่มแล้วขับ
คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดหนึ่งสาม ของอุบัติเหตุทั้งหมด
ตามมาด้วยขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะฮะอันนี้ก็ร้อยละยี่สิบเก้า
ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็เหมือนเดิมคือจักรยานยนต์
ร้อยละเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งนะพฤติกรรมเสี่ยงก็คือ
ไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ขับขี่ขณะเมาสุรา
อันนี้ในกรุงเทพผมก็เห็นเยอะอย่าว่าแต่ต่างจังหวัดเลย
วันนี้ขับรถไปขับเนี่ยตามเส้นทางถนนกรุงเทพที่โล่งเนี่ยค่ะ
กลายเป็นโอ้โหมอเตอร์ไซค์นี่เห็นเห็นเลย
เอากันใหญ่เลยฮะบิดเบิดกันแว้นเว้นกันนะ
อ่าแล้วก็มี จังหวัดที่ มีอุบัติเหตุสะสมสูงสุดนะครับ
คือนครศรีธรรมราชนะฮะเกิด ยี่สิบสาม ครั้งสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ
จังหวัดลบบุรีมีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือเจ็ดศพจังหวัดนครราชสีมาบาดเจ็บสูงสุดยี่สิบเจ็ดคนนะครับ
ถ้าดูสองวันคือสิบเอ็ดและสิบสองเมษายนสองวันแรกของการระวังอันตรายในช่วงการเดินทางสงครานนะครับ
มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งร้อยห้าศพนะฮะสองวันแรกเท่านั้นนะครับ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถอันนี้คสช.เขาดำเนินการนะฮะ
วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยึดรถไปแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดคัน
เป็นจักรยานยนต์เจ็ดร้อยสิบสองคันรถยนต์สองร้อยเจ็ดสิบเก้าคัน
ดำเนินคดีกับผู้ทำผิดไป สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง คน นะ
ยึดใบขับขี่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า คน